คุณผู้ชมค่ะคึกคักกันอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับโกดังปรายศนีย์ไทยรัฐ
คุณผู้ชมทัพดารามาให้กำลังใจน้องผู้คัดแยกกันเพียบเลย

กำลังใจให้กับน้องแล้วก็ทีมงานคัดแยกปรายศนียบัตรทายผลฟุตบอลโลก
ตั้งแต่ช่วงสายนะคะดารานักร้องตกเช้าเข้ามาดูกันเพียบเลย
แล้วน้องนี่นะกรี๊ดกราดแล้วก็ฟินกันมากเพราะอะไรนี่
ฝั่งอโศกเขาส่งมาอ๊อฟจุมพลหลุยธนวินแล้วก็น้องแจนค่ะ
ก็มองความสวยความหล่อพี่พอได้หายเหนื่อยกันไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ

ให้กำลังใจน้องทุกคนครับของผมก็ส่งไปเหมือนกัน

ให้กับทุกคนที่ได้รับรางวัล
แล้วก็ยินดีด้วยที่จะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่แน่นอนค่ะ
ช่วงบ่ายแล้วก็แก้ง่วงน้องต่อเลย

รอยยิ้มเอามาแจกแบบน่ารักนะคะ

เพราะว่ามันยิ่งใหญ่มากขึ้นทุกปีเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ปล่อยมุกคำตามสไตล์คู่นี้ด้วยค่ะ
เคยมาเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว

ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยก็ตามคุณทอยไป
ลุ้นว่าจะมีชื่อเราแต่เราไม่ได้ส่ง
เพราะว่าไม่ทันครับส่งไม่ทัน คุณผู้ชมค่ะปีหน้าเราก็จะได้รู้กัน
แล้วนะคะว่าผู้โชคดีที่จะได้รับราง
วัลรวมมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาทจะเป็นใครอดใจรอกันด้วยนะคะ